สวัสดีครับเช้าวันนี้หลายพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
สองสาม วันที่ผ่านมาวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่มีอุณหภูมิลดต่ำสุดในระลอกที่ลมหนาวมาครั้งนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปครับบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางจะเริ่มอุ่นขึ้น
สัญญาที่เห็นได้ชัดในวันนี้ก็คือเริ่มปรากฏหมอกเกิดขึ้นนะครับ
ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครตามยอดตึกต่าง
ก็หมายความว่าความชื้นนั้นเริ่มเข้ามาปกกลุ่ม
แต่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นกันอยู่ในช่วงเช้านะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือการอ่อนกำลังกลับไปของบริเวณความกดอากาศสูง
หลังจากนี้ก็จะค่อยเคลื่อนตัวออกจากเมืองไหนของเรา
ซึ่งอีกหนึ่งปัจจัยครับพายุลูกนี้เองที่ก่อนหน้านี้
อย่างที่บอกนะครับว่ามีการดูดเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนลงมาปกกลุ่มตอนล่าง

กำลังของลมก็จะอ่อนกำลังลงแน่นอน
จุดแรกที่จะเริ่มอุ่นหลังจากนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

หลังจากนั้นก็จะเป็นบริเวณตอนกลางแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ส่วนภาคเหนือจะเป็นจุดสุดท้ายที่ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันอยู่นะครับ
แน่นอนในช่วงที่มีการอ่อนกำลังกลับไป
ความชื้นก็จะค่อยเข้ามาปกคลุมมากยิ่งขึ้น
ไปถึงบริเวณที่ติดกับชายฝั่งแล้ว
ทางตอนล่างครับฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นกลับเข้ามาตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยในวันพรุ่งนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ภาคเหนือเนี่ยนะครับอุณหภูมิยังคงลดลงอีกนะครับประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
อาจจะมีฝนเป็นบางแห่งต่ำสุด สิบเจ็ด องศาครับ
ส่วนบนยอดดอยต่ำสุดแปดองศานะครับ
ส่วนภาคอีสานครับจากการตรวจสอบมีลมแรงอยู่นะครับ
ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำสุดครับสิบสี่องศาครับ
ส่วนบริเวณพื้นราบเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ภาคกลางครับยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ

ภาคตะวันออกครับมีอากาศเย็นในตอนเช้า
คลื่นสูงประมาณหนึ่งสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบ
ของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา
ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนครับ

กรุงเทพมหานครครับเช้ายังคงได้สัมผัสอากาศเย็นลมเย็นกันอยู่นะครับ
แต่ว่าแน่นอนครับตอนบ่ายแดดค่อนข้างแรงละทีเดียว
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ